ข่าวนี้ก่อน ดูไปอุทาหรณ์ด้วย ค่ะ
เพราะว่าร้านอาหารร้านนี้นะครับ
เอากระทะตั้งน้ำมันไว้

หันไปนานแค่ไหนแล้วไฟมันถึงไหม้แบบนี้

คุณผู้ชมลองทายดูว่าตั้งน้ำมันขนาดนี้จะทำเมนูอะไร

เหตุไฟไหม้นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารนะครับ

เจ้าของร้านเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะมีลูกค้ามาสั่งไก่ทอดครับ
เขาจะทำไก่ทอดนะฮะก็เลยเอากระทะมาตั้งน้ำมันนะครับ
ระหว่างที่รอให้น้ำมันร้อนนะหันไปทำเมนูอื่นเพลิน
เพลินปั๊บพอได้กลิ่นคราวนี้ได้กลิ่นควันได้กลิ่นเหม็นไหม้
เอ้ามาดูไฟมันลุกไหม้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่แล้วฮะ
ตกใจวิ่งหนีตะเลิศออกมาครับแล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็ไฟกำลังไหม้เลยนะเมื่อกี้
กระทะแล้วก็เตาแก๊สในครัวซึ่งอยู่หน้าร้านเนี่ยนะฮะ
ต้องใช้สารเคมีฉีดฉีดไปฉีดอยู่ตั้งนานประมาณสักยี่สิบนาทีได้
ถึงจะควบคุมไฟเอาไว้ได้จากการตรวจสอบพบว่าสาเหตุเกิดจากการตั้งกระทะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ฝากเตือนนะครับ พี่น้องประชาชนดูข่าวนี้อุทาหรณ์นะฮะ เนี่ย
ประเภทแบบต้มไข่อย่างต้มไข่ใช้เวลานานบางทีหันออกไปข้างนอกปั๊บโอ้โหเรียบร้อยมันจะไหม้แบบนี้อ้าว
ใครเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกว่าโทรได้ที่หมายเลขหนึ่งเก้าเก้าครับนะฮะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อย่าลืมของบนเตานะ ดับเพลิงดับเพลิงก็มาเร็วนะคะช่วยไว้ได้ทัน
แม่บ้านเป็นกันเยอะค่ะดิฉันเองก็บางทีก็เผลอแบบนี้เหมือน กันนี่ อุทาหรณ์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่าลองระวังฮะ